ท่านผู้ชมครับตามคลี่คดีกันต่อนะฮะกรณีที่เกิดขึ้นกับเด็กทารก
วัยแค่สองวันที่ถูกในนันหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าเจ๊นันนะฮะ
ขโมยไปจากโรงพยาบาลบางเลนที่จังหวัดนครปฐมนะครับทีนี้เนี่ยแหม่มันก็
ไม่รู้มันบังเอิญหรือว่าอะไรยังไง นะ บ้านของเจ๊นันเนี่ย อ่านั่นสิค่ะ
อยู่ตรงข้ามบ้านของน้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือนที่เคยหายไปจากบ้าน
ก่อนที่แม่ของน้องต่อก็คือนิ่มอะหรือว่านออะนะ
จะยอมรับว่าไม่ได้หายไปไหนหรอกไม่มีใครเอาไปหรอก
หากันไม่เจอเนี่ยทำหล่นพื้น ลูกแน่นิ่งไปก็เลยเอาไปทิ้งน้ำ
ใช่ค่ะ ใช่ จนถึงวันนี้ยังหาไม่เจอนะอ่า แต่นอแล้วก็พุทธที่เป็นสามีของนอ
ก็ถูกแจ้งข้อหาอะไรกันไป มันมีเรื่องของการค้าประเวณี
การอะไรพวกนั้นเข้าไปด้วยนะครับทีนี้คำถามก็คือว่าที่น้องต่อ
เด็กชายวัยแปดเดือนหายตัวไปเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเจ๊นันไหม
บ้านของเจ๊นันอยู่ตรงนี้ นอนอนี่บอกไม่เกี่ยว อ่า ค่ะ
เธอทำร้ายเธอไม่ได้ทำร้ายเธอทำลูกเนี่ยพลัดตกมือ
แล้วลูกแน่นิ่งไปเอาลูกไปทิ้งน้ำจริงจริง เธอบอกเธอทำเอง
ทำเองจริงนะแม้ตอนนั้นจะหากันสงสัยใครหลายคนเนี่ย
แต่เธอบอกเธอรู้อยู่ในใจว่าเธอไม่เกี่ยว
เจ๊นันไม่เกี่ยวนะส่วนบัญชีของเจ๊นันที่มีเงินเข้าออกเยอะ
หลายหมื่นแล้วมีหลายสิบบัญชีนะครับเธอบอกก็ไม่เกี่ยวกับเธอเหมือนกัน
แต่กับพุทธสามีเธอที่อยู่ในเรือนจำตอนนี้เนี่ยไม่รู้ไม่รู้
อ่า คือมันต้องคลี่ปมให้ได้ว่า น้องต่อเนี่ย เสียชีวิตไปแล้ว
จากการแน่นิ่งไปเพราะแม่เนี่ยทำหลุดมือพลัดตกลงไปพื้นเนี่ยนะฮะ
แล้วเอาไปทิ้งแม่น้ำจริงหรือเปล่า หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ
พอมาเจอเคสของเจ๊นอไปขโมยเด็กจากโรงพยาบาลแบบนี้เนี่ย
หรือ แม่กับพ่อของเด็กเอาเด็กไปขายให้กับเจ๊นันหรือเปล่า
มันเลยเกิดการเชื่อมโยงแล้วไปเจอโทรศัพท์มือถือ
มีรูปเด็กเยอะแล้วมีรูปน้องต่ออีกอะ แล้วเจ๊นันเนี่ย
มีเงินโอนเข้ามาหลายหมื่นมากหลังจากวันที่น้องต่อเนี่ย
หายตัวไปแค่วันสองวันค่ะเจ๊นันก็บอกโอ้
ไม่เกี่ยวหรอกเอาเงินผมก็เปิดไว้หลายบัญชี
เพราะว่าจะต้องเป็นเรื่องกองทงกองทุนมันยังไม่ได้มาหรอก
ตรวจสอบได้นะ เนี่ยเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กกำลังจะตรวจสอบอยู่รูปของเด็กต่างๆในโทรศัพท์มือถือของเจ๊นัน
เจ๊นันบอกโอ้ผมชอบเด็กก็เซฟเอาไว้ไปเจอก็โหลดเอาไว้เซฟเอาไว้บันทึกเอาไว้
ส่วนเนี่ยวันนั้นที่เข้าไปในโรงพยาบาลบางเลนนครปฐมเนี่ย ตีสามกว่าเนี่ย ค่ะ อืม
ก็อยากจะได้เด็กที่เป็นลูกของแฟนเก่าที่เป็นผู้ชาย แล้วก็ทิ้งไป คิดไปเอง
เขาไปมีลูกกับผู้หญิงคนอื่นก็เลยอยากจะไปเอาลูกเขามาเลี้ยง หาไปหามาคิดว่าต้องใช่แน่
ก็เลยไปหยิบมายัดใส่นี่ถุงที่เดินถือมาเนี่ยแล้วก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน
แล้ววันรุ่งขึ้นแม่เขาก็ได้ข่าวเขาก็ไปถามคาดคันลูกชายที่บ้าน
เขาก็ยอมเอาเด็กออกมาจากห้องแล้วก็ส่งให้แม่แม่ก็ส่งให้ตำรวจนั่นแหละฮะ
ทุกผู้ชมครับวันนี้นะฮะตำรวจได้ตัวเจ๊นันมาแล้วล่ะตั้งแต่วันสองวันที่เกิดเหตุนะฮะ
ตำรวจกำลังคุมตัวไปฝากขังนะครับแม่ของเจ๊นัน มาที่โรงพัก นะฮะ
มารอดูลูกชายก่อนจะถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาล
นี่เป็นลมเลยนะฮะต้องช่วยกันประคองเอาไว้ เกือบรับไม่ทันนี่เห็นไหม รองเท้ามา ตำรวจตำรวจตำรวจตำรวจพี่แม่เป็นลม อย่ามุงอย่ามุง
นี่นางรัฐดานะครับแม่ของนายนันทจักรสินเสิร์ชอายุสี่สิบสองปีหรือว่าในนันหรือเจ๊นันที่ชาวบ้านเรียก
ผู้ต้องหาลักพาตัวเด็กชายวัยสองวันจากโรงพยาบาลบางเลนนะฮะ
ร้องไห้เป็นลมซุดอยู่กับพื้นหน้าโรงพักษพบางเลน
หลังตำรวจเนี่ยคุมตัวลูกชายไปฝากขังที่ศาล
เมื่อเช้าเนี่ยพนักงานสอบสวนก็นำตัวผู้ต้องหาออกมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
แม่ของเจ๊นันก็มารออยู่นะฮะ เห็นลูกชายถูกนำตัวมาจากห้องคุมขังเนี่ยเพื่อมาสอบสวนเนี่ย แม่มารอเยี่ยมอยู่นะ
เอาข้าวเอาน้ำดื่มมาให้ลูกโผล่เข้ากอดลูก แล้วก็ถามลูกด้วยความเป็นห่วงนี่ข้าวน้ำที่เอามาให้ บอกได้เงินที่แม่ฝากไว้กับตำรวจหรือยัง
หนูทำความดีความชอบมาเยอะเดี๋ยวก็ได้ออกมานะ อ่านี่ฮะ เจนนันก็ร้องไห้ขอโทษแม่
ความดีความชอบไว้นะลูกเดี๋ยวแม่ไปเยี่ยมแม่รักเดี๋ยวที่แม่ไปเอา ลอง ลองรอดให้ตังค์ยัง แม่ฝากเขาไว้อะ ได้เลยใช่ไหม แม่มาช้าเพราะแม่ต้องส่งนะ อยากบอกอะไรแม่ไหมครับวันนี้
คือผู้สื่อข่าวก็เลยจังหวัดตรงนี้ก็เลยถามเช่นนั้นนะครับว่า
เงินที่ตำรวจเข้าไปตรวจเจอมีบัญชีหลายบัญชีเหลือเกิน
แล้วก็มีการโอนเข้าบัญชีครั้งละสองหมื่นอยู่แปดครั้งรวมแสนหกเนี่ย
ช่วงที่น้องต่อหายตัวไปเนี่ย มันไปได้มาจากไหน มันมาจากไหน
เจ๊นันบอกว่าไม่มีเงินจำนวนนี้อยู่จริงนะฮะ
ไม่มีแม้แต่บาทเดียว เออแต่มันโอนเข้าบัญชี
แต่เขาบอกมันเป็นยอดแต่มันไม่มี
ถ้ามีจริงเนี่ยตำรวจช่วยช่วยถอนออกมาให้ดูหน่อย
พร้อมกับยืนยันว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับคดีการหายตัวไปของเด็กชายวัยแปดเดือน
ที่อยู่ตรงข้ามบ้านนะซึ่งหายไปตั้งแต่ช่วงนู้นนะฮะห้ากุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมา
จากนั้นก็ถูกคุมตัวกลับเข้าห้องขังนะฮะซึ่งช่วงจังหวะตรงนี้เจ๊นันก็ยังบอกกับนักข่าวนะ

ไม่มีสักบาทหนึ่ง ไม่มีแล้วไม่มีไม่มีเกี่ยวข้องเลยอะ แล้วสลงสลิปรูปน้องตรงรูปเด็ก มีแสนนึงครับเอาเขาที่พี่ขอเอาเอาเงินมาให้พี่ดูด้วยนะ เพราะมันไม่มีไม่มียอดเงินเลยแม้แต่บาทเดียว ใช่ ช่วยพี่ด้วยนะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เราก็ได้คุยกับแม่ของเจ๊นันนะฮะ
เรื่องเงินแสนหกเนี่ยนะ ที่ตำรวจบอกมันโอนเข้าบัญชีลูกชายแม่เนี่ย
แม่บอกไม่ทราบเรื่องจริงเรื่องเงินในบัญชีลูกชาย
เคยถามลูกชายเหมือนกันว่าอุ้ยทำไมไปเปิดบัญชีธนาคารไว้เยอะเหลือเกินล่ะลูก
ลูกบอกว่าเพื่อเอาไว้รับเงินปันผลจากกองทุน
เดี๋ยวจะได้เนี่ยเป็นสิบยี่สิบล้าน
ซึ่งตอนนั้นก็คิดว่าเออสงสัยลูกคงแบบเพอร์เจอร์ไปเอง
เพราะว่าลูกชายเนี่ยตกงานไม่มีเงินใช้มานานแล้ว
ทุกวันนี้ต้องขอเงินน้องสาวใช้ขอทีนึงก็ห้าร้อยบาท
แล้วลูกชายเนี่ยสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีลักษณะเหมือนคนเบลอ
ตั้งแต่เขาเลิกกับแฟนของเขาไปเป็นแฟนนุ่มอะ
ที่คบกันมาเป็นสิบปีอันนี้แม่เขาบอกนะฮะ
เอ๊ะแต่แหม เงินมันเข้าบัญชีแต่มันไม่มีเงินจริงๆอย่างเงี้ยเหรอ
แสนหกเนี่ยนะเจ๊นันเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ มันเข้าบัญชีแต่มันไม่มีเงิน
แต่ตำรวจบอกว่ามันมีเงินโอนเข้าบัญชีไงพี่อุ๋ยคือของเนี้ยมันก็ต้องตรวจสอบได้ไง
ตรวจไม่ยากหรอกตรวจไม่ยากหรอกว่าโอ้โหโดยเฉพาะโอนมาจากไหนอะไรยังไง

บังเอิญเป็นวันช่วงที่แบบน้องต่อหายตัวไปซะด้วยนะฮะทุกผู้ชมครับเราก็ได้ถามถึงภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
วันที่ เด็กชายวัยสองวันนะฮะ ที่เจอนี่วันนี้นะฮะในบ้านเนี่ยที่แม่เขารู้ข่าวใช่ไหม
ที่เขาโพสต์ตามหากัน แล้วแม่บอกให้ลูกชายบอกกับตำรวจนะว่าสติไม่ดี
บอกเลยว่าช่วงนี้สติไม่ดีก็ว่าไป นี่ฮะ แม่ของเจ๊นันบอกก็พูดไปก็เพราะรู้อยู่แล้วไงว่าลูกเนี่ยไม่ปกติ
เลยฝากถึงสื่อมวลชนบางสำนักยังไงขอให้เสนอข่าวด้วยความจริงด้วย
แล้วกรณีที่มีคนบอกเห็นลูกชายเนี่ยอุ้มน้องต่อไป

ขอให้เอาหลักฐานมาเปิดเผยเลย
ถ้าไม่มีหลักฐานจะฟ้องกลับเลยนะ

มันมีหลักฐานหรือเปล่าว่าอันนั้นพูดว่า
เอาน้อง อุ้มน้อง

ไม่กังวลเรื่องเงินที่อยู่ในบัญชีพี่นันไหม
แม่ไม่กังวลเพราะแม่ไม่เคยเห็นเงินเขา

ให้บอกกับเขาไปเลยว่าเราสติไม่ดีหรืออะไร
ก็เขาเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง
เขาสมองเขาอยู่ในการเงิน

แม่ก็บอกจันมึงเอาผู้หญิงไปรักษาเถอะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวเจนันขึ้นรถ
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐมนะครับ

ตอนนี้ก็โดนเรื่องของคดีเด็กชายวัยสองวันนะครับ
เรื่องลักพาตัวกักขังหน่วงเหนียวอะไรพวกนี้นะครับ
แม่ของเจ๊นันก็โทรไปหาครอบครัวของเด็กชายวัยสองวัน

ตอนที่เจ๊นันก็พาตัวมา
อ่านี่แหละแต่ทีนี้มันก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือ
เรื่องของโรงพยาบาลบางเลนใช่ไหม
ว่าทำไมโรงพยาบาลถึงไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงบริเวณนั้น
อันนี้ตอนที่ตำรวจเขาได้ตัวน้องเอมานะฮะ
แล้วก็นี่อุ้มมาให้กับพยาบาล
เพราะว่าเด็กมีอาการบาดเจ็บมาแม่อยู่ข้างหลังก็วิ่งตามไป
ทีนี้เดียวเนี่ยวันนี้เนี่ยคือทางครอบครัวของน้องเอเนี่ย

เพราะว่าต้องไปคุยกับทางด้านของโรงพยาบาล
ถามถึงความรับผิดชอบเรื่องของการเยียวยา

ก็มีการเอากระเช้านะมาขอโทษ
มามอบให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ใช้คำว่าใช้สัญญาใจ
จะดูแลแล้วก็เยียวยาครอบครัวของน้องเออย่างต่อเนื่อง
รับและเปิดเผยถึงสาเหตุที่วันนั้นค่ะพี่อุ๋ย
ไม่มีพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่อยู่ตรงจุดที่เกิดเหตุ
เพราะมันมีเคสคลอดใหม่เข้ามาพอดี
แล้วยืนยันว่าหลังจากนี้โรงพยาบาลจะเพิ่มมาตรการ
ในการดูแลที่เข้มงวดมากขึ้นค่ะ เพื่อความสบายใจของทางพ่อแม่แล้วก็ทางคุณน้าอะไรด้วยก็ เรา ทำสัญญาใจกันนะครับแล้วว่าเราจะดูแลไปตลอดชีวิตอะว่าถ้ามีเขามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวเด็กเนี่ยสามารถบอกเราได้เลยครับแล้วก็คือเราจะดูแล ต่อเนื่องเลยไม่ใช่ว่าพอ เรื่องนี้ซาลงแล้วก็โอเคไม่ไม่ต้องสนใจหรืออะไร
ก็จะดูแลเป็นอย่างดีเป็นเคสที่เราดูแลเป็นพิเศษนะครับ ทุกจุดเข้าออกก็ต้องมี ยามมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล แล้วก็แต่ละหน่วยแต่ละห้องอะไรก็จะ เปลี่ยนเป็นระบบประตูอัตโนมัติที่ใช้คีย์การ์ดนะครับ ก็คือพอเปิดประตูเข้าปุ๊บถ้าเกิด เงี้ยไม่ต้องกดล็อกก็คือให้ล็อกอัตโนมัติไปเลย จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อมีคีย์การ์ดนะครับ ก็พูดถึงเรื่องมาตรการที่จะเข้มงวดมากขึ้นเรื่องของประตงประตูด้วยนะคะ

ของน้องเอเนี่ยก็มีการเปิดใจกับทีมข่าวเราด้วยนะคะ
เพราะว่าพอโรงพยาบาลชี้แจงมาแบบนี้เนี่ย
คุณแม่เองก็ยังบอกด้วยว่าตอนนี้ก็ไม่อยากจะติดใจอะไรนะ
พอใจนะกับข้อตกลงของทางโรงพยาบาล
สัญญาว่าจะดูแลน้องเป็นอย่างดี
ส่วนอาการของน้องค่ะก็ดูกันหน่อยหลายคนเป็นห่วงนะคะ
น้องเนี่ยคุณหมอบอกว่ามีภาวะเลือดคลั่งในสมองนะพี่อุ๋ย
และอาการทั่วไปเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่รุนแรง
แต่ยังคงต้องอยู่ในห้องปลอดเชื้อนะคะ
เพราะคุณหมอต้องดูแลใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เห็นคุณแม่บอกว่าน้องเนี่ยเริ่มที่จะทานนมแม่ได้แล้วด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องที่ทางด้านของแม่ของนายนันเนี่ย
โทรศัพท์มาขอโทษเนี่ยก็เข้าใจแหละแม่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไร
แต่ก็ยืนยันว่าครอบครัวเองไม่เคยได้รู้จักอะไรกับนายนันมาก่อน
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายนันให้ถึงที่สุดค่ะ
เลือดไหลในสมองอยู่ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังให้ยากันชักอยู่ แล้วบริเวณปากเห็นบอกมีบาดแผลอะไรยังไงครับ อ๋อบริเวณปากเหมือนน่า
จะเป็นรอยพองอะค่ะ รอบปากเลย ใช่ค่ะ
พอใจกับตรงนี้หรือยังฮะอยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการยังไงอีกไหมฮะ ดำเนินการยังไง เราก็พอใจ เราก็พอใจแล้ว ที่เขาทำ อืมก็ให้ให้รับโทษตามสิ่งที่เรา
ใช่ค่ะ ตามกฎหมายไปตาม
ทีนี้ถ้ามาไล่เรียงกันต่อเนี่ยนะครับ
เกี่ยวกับ แม่ความน่าสงสัยความเชื่อมโยงระหว่างเจ๊นันกับ
เคสของน้องต่อหรือจะเด็กชายวัยสองวันใช่ไหม
บอกโอ้อยากเอามาเลี้ยงเป็นลูก อืมรักเด็ก
โอ้โหแต่ว่าตอนเอามาเนี่ยน้องเขาบอบช้ำเลยนะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับแม่ของเจ๊นันเนี่ยบอกว่า
บัญชีเยอะแยะเปิดเอาไว้เนี่ยหลายสิบบัญชี
ลูกชายบอกจะไว้รอเงินปันผลจากกองทุน๑๐๒๐ล้าน
ซึ่งมันเพอร์เจอร์ลูกชายเนี่ยตกงานไม่มีเงินใช้มานานแล้ว
ทุกวันนี้ต้องขอเงินน้องสาวใช้ทีละห้าร้อย
แล้วก็มีอาการเบลอแบบนี้มาสองปี
ตั้งแต่เลิกกับแฟนนุ่มที่เคยคบกันมานานสิบปี
ค่ะ อันนี้แม่ของเจ๊นันบอกว่าอย่างนี้นะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอดูตรงนี้นะฮะ
วันนี้ตำรวจให้ข้อมูลว่าได้เอาโทรศัพท์มือถือของเจ๊นัน

พบว่ามีรูปของเด็กแบบเด็กเล็กเลยเนี่ยหลายคน
นี่ เห็นไหม บางส่วนก็ถูกลบไปแล้วก็มี ซึ่งตำรวจเนี่ย โอ้เนี่ย อืม
ส่งโทรศัพท์มือถือของเจ๊นันไปให้กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยกู้ข้อมูล
แต่สามสิงหาคมต้นเดือนที่ผ่านมานะฮะ
โทรศัพท์ของเจ๊นันมีรูปของน้องต่ออยู่สิบหกรูป
เห็นไหม นี่นะเก้าสิงหาคม มีรูปของน้องต่อ อยู่หนึ่งรูป

นี่ สิบสามสิงหาคมหกหกคือวันที่ก่อเหตุไปขโมยเด็กสองวัน ที่โรงแรมบางเลนตอนตีสามอะ วันนั้น ตอนไปเอาเด็กมาเนี่ยถ่ายรูปเด็กชายเอ ห้ารูป

นี่เห็นไหม อ่า ส่วนเรื่องที่หลังน้องต่อเสียชีวิตแล้วบัญชีเจ๊นัน มีเงินโอนเข้ามาหกหมื่นบาทโดยแบ่งโอนสามครั้ง
ครั้งละสองหมื่นบาท อันนี้ถ้าเกิดจะนับเนี่ยคือนับวันหายนะ
เพราะเสียชีวิตเนี่ยคือแม่ของเด็กเนี่ยแม่ของน้องตอนเนี่ยเขามาสารภาพตอนหลัง
อันนี้คือวันที่หายไปเนี่ยหกกุมภาพันธ์เนี่ย มันมียอดเงินเข้ามาหกหมื่นบาทอยู่สามครั้งนะครับ
ตำรวจเนี่ย พบว่า ภาพในโทรศัพท์มือถือของเจ๊นันเนี่ยหกกุมภาพันธ์วันนั้นนะ
นี่เห็นไหมฮะ ครั้งละสองหมื่นบาทนะครับ
เส้นทางการเงินของเจ๊นันนะฮะเราก็ได้ข้อมูลนะครับท่านผู้ชมครับที่เราไปตรวจสอบไปสอบถามมานะฮะ
จนพบว่า ก่อนที่ เจ๊นันหรือว่านายนันทจักรสินเสิร์ชอายุ สี่สิบสอง ปีจะมาก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ
เชื่อไหมแม่เขาบอกอะไรนะ
เพอร์เจอร์ไปเองตกงานไม่มีเงินใช้มานานแล้ว

ไอ้ที่ว่ามีหลายบัญชีเนี่ยอุ้ยเพอร์เจอร์ทั้งนั้นอะ

นายนันทจักรหรือว่าเจ๊นัน
เคยจดทะเบียนเปิดบริษัทด้วยเงินสดลงทุนกว่าสองล้านบาท
เหรอคะแต่แม่บอกตกงานนะ
ทุนจดทะเบียนเนี่ยเงินสดกว่าสองล้านบาท
จากหลักฐานพบว่าเจ๊นันเปิดบริษัทประกอบกิจการค้าส่งค้าปลีก

กล่องกระดาษทุกประเภท อันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของการเปิดบริษัทประกอบธุรกิจนี่เห็นไหม สำนักงานตั้งอยู่ที่ตำบลหินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม ก็คือที่บ้านนั่นแหละพื้นที่ที่บ้าน
จดทะเบียนเมื่อสามสิบกันยายนหกสี่ ทุนจด ทะเบียนสามล้านบาท มีหุ้นส่วนอยู่สามคน หนึ่งก็คือตัวเจ๊นันนายนันทจักร ลงหุ้นด้วยเงินสดสองล้านหนึ่งแสนบาท อืม อือหือ ค่ะ อืม
นางรัฐดาแม่ของนายนันทจักรลงหุ้นด้วยเงินสดหกแสนบาท
และสุดท้ายคือน้องสาวน้องสาวของนายนันหรือว่าเจ๊นัน
ลงหุ้นด้วยเงินสดสามแสนบาท
ที่ว่านั้นเขาต้องไปขอเงินน้องสาวใช้ทีละห้าร้อย
บาท แม่บอกสองปีมาแล้วใช่ไหม ไม่มีเงิน ค่ะ
ที่เขาแบบเบลอ เบลอแบบนี้ตั้งแต่เลิกกับแฟน
แต่ว่าไอ้จดทะเบียนเปิดบริษัทเนี่ยเพิ่งจดเมื่อสามสิบกันยาหกสี่นะ
ค่ะนี่ก็หกหกนะก็สองปีนะ
เพราะฉะนั้น เปิดเปิดเองหรือใครเอาชื่อไปเปิด
เอาชื่อกันไปทั้งบ้านเลยเหรอหรืออะไรยังไง
หรือว่าในนั้นเนี่ย มันมายังไง
ท่านผู้ชมครับพอได้ข้อมูลแบบนี้เราก็เลยโทรไปหาพี่สาวของเจ๊นันนะฮะ
บอกว่าเออรู้หรือเปล่าเจ๊นันเขาเปิดบริษัทด้วยนะ
เปิดบริษัทแบบที่เราบอกเมื่อกี้เนี่ยฮะแล้วมีชื่อเจ๊นันมีชื่อแม่มีชื่อน้องสาวด้วยเนี่ย
ลงทุนกันแบบโอ้โหตั้งหลายล้านหลายแสนเนี่ย
คือพี่สาวของเจ๊นันยืนยันว่าแม่กับน้องสาวไม่รู้เรื่องจริงนะครับ
เพราะว่าเวลาที่นันทำอะไรไม่เคยมาปรึกษาเลย
เรื่องบริษัทก็ไม่เคยปรึกษา เพราะปกติเวลาเขาคิดจะทำอะไรเนี่ย
เขาก็ทำของเขาเองเลยไม่เคยปรึกษาคนในครอบครัว
ส่วนไอ้บริษัทเนี่ย เชื่อว่าพอเขาเปิด แล้วมันมาสะดุดช่วงโควิด
จากนั้นมันก็มีคดีความเกี่ยวกับเรื่องกล่องกระดาษ
แต่ไม่รู้รายละเอียดทางคดีรู้แค่ว่าน้องเนี่ยปิดบริษัทไป
แต่ไม่ได้ถอนชื่อออกจากการจดทะเบียน
ที่สำคัญก่อนจะเปิดบริษัทนี้ น้องเคยทำงานมาหลายที่แล้วเปลี่ยนงานบ่อย
ก่อนหน้านี้เคยเป็นเซลล์ ทำได้ไม่ถึงปีก็เลยมาเปิดบริษัทตัวเอง
ส่วนจะเอาเงินมาจากไหนเปิดบริษัทนั้นพี่บอกพี่ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะปกติไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินทองไม่เคยยืมเงินกันด้วย
ก็เลยไม่รู้ด้วยว่าน้องชายเนี่ยมีเงินมากน้อยขนาดไหน
ต้องถามแม่เลยทีนี้ ต้องถามแม่ของเจนัน
แม่ของเจ๊นันยอมรับว่าลูกชายเนี่ยมาขอชื่อแม่กับน้องสาวไปใช้ จดทะเบียน บริษัทจริง
แต่ยืนยันว่าแม่ไม่ได้ลงทุนด้วย

ใช่แม่ไม่รู้เลยเขาทำอะไรธุรกิจอะไรยังไง
เขาแค่บอกว่ามาขอเอาชื่อไปหน่อยเอาชื่อไปทำธุรกิจ
ไม่ต้องห่วงนะแม่ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนี่เขาบอกแค่นั้นเอง
เขาขอชื่อแม่ไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำทำการค้า ค่ะ จ้ะ
ขายของจ้ะเขาขอชื่อแม่ไปแล้วก็ชื่อลูกสาวคนเล็กค่ะ
แล้วแม่ก็ให้ชื่อไปแล้วแม่ก็เลี้ยงหลานทำคลิปแม่อยู่เนี่ย
เพราะแม่ต้องอยู่บ้านประจำแล้วรับส่งนักเรียน

ไม่ได้อะไรเลยแม่อยู่บ้านเขาทำกิจการเขาเขาทำของเขาคนเดียว
ไม่รู้สิเดี๋ยวเขาก็สอบการเงินเอง
อ้าว
ทีนี้เนี่ยแม่มันก็เจออะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยทีนี้

นายนันทจักรสินเสิร์ชอายุสี่สิบสองหรือว่านายนันนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เขาจะเรียกเจ๊นันกันเนี่ยนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บริษัทนะฮะ
ตามที่อยู่นะตามที่อยู่เขาว่าที่เขาจดอะไรไว้เนี่ยนะฮะ
ก็ได้คุยกับชาวบ้านนะครับทำให้ทราบว่าเมื่อสองปีก่อนบ้านหลังนี้เนี่ย
หลังที่ลุงแกอยู่เนี่ยเคยเปิดเป็นบริษัทจริง
เหมือนเป็นแบบบริษัทสำนักงานเล็กนะฮะมีพนักงานไม่กี่คนนะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเจ้าของประกาศขายเอาไม่ใช่บ้านหลังคุณลุงเมื่อกี้นะ
คุณลุงอยู่ข้างอยู่ใกล้บ้านเนี่ยเขาล็อกอยู่นี่
ตอนนี้ประกาศขายอยู่นะมีคนติดต่อขอซื้อนะครับ
แล้วปรับปรุงเป็นบ้านพักอาศัย
แต่เจ้าของบ้านใหม่เนี่ยเขาจะมาทำความสะอาดเป็นครั้งครั้งไม่ได้อยู่ถาวร
ส่วนตัวของในนันเนี่ยชาวบ้านบอกว่า ไม่เคยเห็นนะ
นี่นะตึกนี้นะตึกสีเหลืองนี่นะ เนี่ย ติดกับบ้านลุง บ้านเนี่ย ไม่เคยเห็นอะ อืม ไม่เคยเห็น แต่ตรงเนี้ยเป็นบริษัทจริงเมื่อก่อน ใช่ใช่เมื่อก่อนมันเป็นบริษัทอะไร แล้วตอนนี้อะคะ เป็นบริษัทปะ เฮ้ยปิดแล้วเหรอ มันมีคนมาทำอยู่ อ่าแล้วแล้วเขา อ่า
เลิกไปแล้ว กี่ปีได้กี่ปีได้แล้ว เลิกไปแล้ว ประมาณสองปีอะ อ่า
แต่คือความจริงถ้าจะเปิดบริษัทมีทุนจดทะเบียนมีเงินจัดตั้งบริษัท
ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะใช่ไหมถ้าทำธุรกิจอย่างถูกต้อง
ไม่ได้มีปัญหาอะไรบริษัทมันก็เจ๊งได้มันก็ปิดได้ใช่ไหม
บริษัทต้องมีสำนักงานแล้วขายสำนักงานต่อ
มีคนมาซื้อต่อก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เพียงแต่ว่าสิ่งที่ เจ๊นันจะต้องตอบคำถามให้ได้ก็คือ
เรื่องของเด็กที่มีรูปเยอะแยะในโทรศัพท์มือถือ
เงินที่โอนเข้าออกเยอะแยะ มันเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่า
หรือโดยเฉพาะกรณีของน้องต่อวัยแปดเดือนเนี่ยเกี่ยวอะไรกันไหม
แต่ก็ยังปฏิเสธว่าไม่ได้มีเงินโอนเข้ามา
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้องต่อด้วยนะครับ
พันตำรวจเอกพันลบสุริยกุลณอายุทยารองผู้กำกับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมนะครับบอกว่า
หลังจากตำรวจนำโทรศัพท์มือถือของในนั้นไปตรวจสอบ
พบว่ามีสลิปการโอนเงินแล้วมีภาพเด็กเป็นจำนวนมาก
โดยสร้างเป็นอัลบั้มรูปเก็บเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือ
เพราะว่ามาดูเรื่องของน้องต่อตั้งแต่ต้นตอนนู้นแล้วนะฮะ
เรื่องการตรวจสอบบัญชีของในนั้นเนี่ยตำรวจมอบหมายให้ตำรวจสืบสวน
ไปดำเนินการต่อขณะนี้กำลังรอผลอยู่นะครับ
แล้วยังรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ในการตรวจสอบ
ที่เก็บได้จากตัวอย่างของในนั้นเพื่อเปรียบเทียบกับคดีของน้องต่อนะครับ
ส่วนการแจ้งข้อหาทารุณกรรมเด็กกับในนั้นเนี่ยต้องรอผลการตรวจ
และใบแพทย์จากโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
ล่าสุดเนี่ยพบว่าเด็กถึงขั้นเลือดคลั่งใช่ไหม ค่ะใช่ค่ะเลือดคลั่งในสมองค่ะ
โหลกล้าวเลือดออกในสมองซึ่งอาจจะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนแม่ของในนั้นตำรวจบอกว่า เบื้องต้นดูแล้วน่าจะไม่รู้เห็นการกระทำของลูกชาย
เพราะจากการสอบถามแล้วก็ดูจากคลิปจากกล้องวงจรปิดในบ้านเนี่ย
หลังจากพบว่ามีเด็กมาอยู่ในบ้าน แม่ก็รีบบอกให้ลูกเนี่ยเอาเด็กไปคืนทันที
เชื่อว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการขโมยเด็กจากโรงพยาบาลบางเลน เอาละเดี๋ยวรอการไล่ตรวจสอบขยายผลกันต่อไปก็แล้วกัน ค่ะ น่าจะตามกันอีกยาวเลยค่ะเรื่องนี้นะคะ